ไอ้ไข่แรงดีไม่มีตกไม่ได้ยังไงล่ะฮะมีคนเอาทองไปใส่ให้ด้วยอะ
จริงเหรอ อ่านี่แหละครับคือคนที่เขานิยมตัวเลขเนี่ยนะ
เขาไปกันที่วัดทัพไซครับอำเภอโป่งน้ำร้อนที่จันทบุรีครับ
มีชาวบ้านแวะไปขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่กันอย่างต่อเนื่องครับ
แล้วก็ยังมีผู้ศรัทธาบางคนนะคุณผู้ชมนี่แหละฮะ
เอาทองรูปภัณฑ์หนักบาทหนึ่งไปใส่ให้ไอ้ไข่ด้วย
ทองแท้เลยใช่ไหมพี่เบิร์ต ทองแท้สินะครับ
แสดงว่าต้องได้มาเยอะนะเนี่ย แน่นอนล่ะนะ ฮะ
พระครูสถิตธรรมานุวัฒน์นะครับท่านเจ้าอาวาสเล่าบอกว่าช่วงนี้แล้วก็
แม้จะมีสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้านะแต่ยังมีชาวบ้าน
ทยอยมาขอพรไอ้ไข่กันตลอดทั้งวัน นี่ใส่แมสให้ด้วย
นี่ฮะครับผมเข้าเทรนด์ตลอดไอ้ไข่นะฮะ
ชาวบ้านเนี่ยนะครับมาเอาหน้ากากอนามัยมาใส่ให้นะครับ
เพื่อเป็นการเตือนใจคนที่มาขอพรด้วยนะครับ
พร้อมกันนี้ยังวางมาตรการคุมเข้มป้องกันการแพร่ระบาด
โดยอนุญาตให้ชาวบ้านเข้าไหว้ไอ้ไข่ได้รอบละห้าคนเท่านั้น
แล้วเมื่อไหว้ขอพรเสร็จแล้วแล้วก็ทุกคนจะได้รับแจกหน้ากากอนามัยนะ
แล้วก็เจลล้างมือด้วยนะครับที่นี่ดีนะ
ใช่ส่วนใครอยากรู้เคล็ดลับวิธีลุ้นโชคโชคดีนะคะ
มาไปพยาวกับดิฉันค่ะไปที่วัดแม่นาเรืออำเภอเมืองนะคะ
ชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่นะคะ
พร้อมกับจุดทูบและประทัดเสี่ยงทายเพื่อนำเลขเด็ดเนี่ยก็คือ
หางประทัดเนี่ยไปเสี่ยงโชคเดือนกรกฎาคมนี้เดือนมกราคมนี้ก็คือสิบเจ็ดมกราคมใช่ไหมคะ
ชาวบ้านบอกว่าเคล็ดลับตามความเชื่อวิธีลุ้นโชคลุ้นรางวัลก็คือ
นี่ค่ะนำลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้เนี่ยไปใส่ในเสื้อของรูปปั้นไอ้ไข่
เพราะที่ผ่านมามีคนทำแบบนี้แล้วดวงดีโชคดีถูกลอตเตอรี่คุณ
รับไปแบบเยอะมากค่ะ

ห้ามกระพริบตาแล้วก็รีบเอากลับไปเก็บนะคะคุณ
ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวหายเป็นเรื่องใหญ่นะเวลาถูกรางวัลขึ้นมานะ
ครับอะผมพาไปที่สวนยางพาราในพื้นที่หมู่หก
บ้านธรรมชาติล่างตำบลบางปิดอำเภอแหลมงอกที่จังหวัดตราดนะฮะ
ชาวบ้านพากันไปไหว้ขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะบกยักษ์
ก็คือต้นตะบกยักษ์อายุกว่าสองร้อยปี
แต่เขาก็เรียกว่าเจ้าแม่ตะบกยักษ์กัน
ชาวบ้านเขาก็นำแป้งไปโรยตรงโคนต้นไปหาเลขเด็ดตามความเชื่อ
ขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวนิสรเนี่ย
เขาบอกว่าตะบกยักษ์ต้นนี้มีมานานแล้ว
และมีความแปลกคือว่าตรงที่บริเวณโคนต้นเนี่ยจะมีรอยทะลุ
ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครเดินลอด
ช่องตรงโคนต้นมันจะเป็นช่องว่างเดินลอดไปได้
ถ้าเกิดว่ามีการไปลอดจะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง
ถ้าใครมีอาการเจ็บป่วยตรงไหนก็โรคภัยก็จะมาลายหายไป
เขาว่าอย่างนั้นแล้วก็ไปจุดทูปเสี่ยงโชคแบบนี้กัน

ส่วนที่บริเวณวัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
มีกลุ่มชาวบ้านเข้าร่วมพิธีขอขมากรรมเป็นจำนวนมาก
โดยมีพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรท่านเจ้าอาวาสนะครับ

ระหว่างการอัญเชิญพญาครุฑแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นศักดิ์ขีพยาน

บางคนลุกขึ้นฮะร่ายรำด้วยท่าทางเขาบอกคล้ายครุฑ
คล้ายพญาครุฑหรือไม่ก็คล้ายกินรี
นี่แหละฮะตามเสียงจังหวะปีภาษเลย
บางคนชูนิ้วบอกเลขครับนะครับ
สร้างความแปลกใจให้กับผู้เข้าร่วมพิธีเป็นอย่างมาก
ลองดูกันแล้วกันว่าเขาชูนิ้วอะไรบ้างนะฮะ

เผื่อจะได้มีคนเอาไปเสี่ยงดวงฮะ